พักการเมืองเรียกร้องให้กรกตอนุญาต

นายกรัฐมนตรีมาดีเบตกัน
นามของตัวแทนแคนดิเดต
นายกรัฐมนตรีของแต่ละพักนะครับ
เพราะตอนนี้แต่ละคนเขาก็ขึ้นเวทีดีเบตกันยกใหญ่แล้วล่ะ

จะมาได้ไหมอย่างไรได้คำตอบแล้วเนาะ
ใช่ครับแล้วก็ขอบเขตว่านายก
จะมาร่วมดีเบตได้หรือไม่

บอกว่าจะทำหนังสือถามกรกตแล้วนะ
นายยกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้เป็นประธานในพิธีรับมอบโบราณวัตถุ
ศิลปะวัตถุเพื่อเป็นสมบัติของชาติ
ตอบคำถามของสื่อมวลชน
เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งตั้งคณะกรรมการสัญหาสวหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คน
ซึ่งนายกบอกว่าต้องดูคุณสมบัติให้ตรงกับกฎหมาย

และไม่รู้ว่าจะมีใครตอบรับบ้างหรือเปล่า
หลายคนก็กลัวพอเข้ามาเดี๋ยวจะถูกโยงเรื่องของการเมือง
บางคนก็บอกไม่อยากจะเข้ามาให้เสีย
หลายคนไม่อยากเข้ามาทำงานการเมือง
เพราะเกรงว่าจะมีปัญหาและเสียสิทธิประโยชน์ที่เคยมีไป
คอสชจึงต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ
อีกคำถามหนึ่งที่สื่อก็ถามนายยกรัฐมนตรี
ถึงเสียงของสวสองร้อยห้าสิบเสียง
จะเป็นฐานเสียงในการเลือกนายกรัฐมนตรี
และมีความบริสุทธิ์ยุติธรรมหรือเปล่า

นายกรัฐมนตรีก็ตอบเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ

แต่ผมถามว่าคนหลังนั้นคุณดูถูกคนสองร้อยคนเขาเหรอ

อย่าหวงความรักประเทศชาติรักประชาธิปไตย

นี่แหละครับนายกก็บอกว่าอย่าดูถูก

เขาก็มาทำงานเพื่อประเทศชาติเหมือนกันนะครับ
วันนี้ก็เป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐเหมือนกัน

ส่วนกรณีที่โอ้โหเดินทางไปที่สุราชกับกระบี่
ใบพัดมันเสียไปหนึ่งใบพัด

นายยกรัฐมนตรีบอกแหม่ก็มีคนแช่งให้บินตกด้วย
ไม่เป็นไรผมห้อยพระอยู่แล้ว

ผลเอกประยุทธ์จะลงพื้นที่หาเสียง
หรือว่าลงเวทีดีเบตในเวทีไหนหรือไม่นะครับ
เรื่องนี้ทางด้านของพักพลังประชารัฐออกมาเคลื่อนไหว
โดยนายสนทิรัฐสนทิจิรวงเลขาธิการพักบอกว่าขณะนี้

เพื่อสอบถามว่าตามกฎหมายแล้ว
ผลเอกประยุทธ์สามารถทำอะไรได้หรือทำอะไรไม่ได้บ้าง
เพราะถ้าพูดเรื่องนโยบายต่างได้
ก็จะทำให้ประชาชนรู้ว่าพลเอกประยุทธ์คิดอะไรอยู่นะครับ
แต่ทุกอย่างต้องอยู่ในกรอบของกฎหมาย
คาดว่าจะทราบผลจากกรกตในเร็ววันนี้

บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับหนังสือ

กับคณะกรรมการการเลือกตั้งเหมือนกัน
แล้วน่าจะภายใน สามสิบ วันถึงจะทราบ
มันก็จะเกินช่วงของการเลือกตั้งหรือเปล่า
แต่ว่าทางกรกตบอกต้องพิจารณาอย่างรอบครอบเหมือนกันนะครับ
ขณะที่คุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์
ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทย
บอกว่าที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่พบปะกับพี่น้องประชาชน
ซึ่งทุกคนก็ทราบดีว่าเป็นการลงพื้นที่ในลักษณะนี้
มีเป้าหมายหวังอะไร
หวังคะแนนเสียงให้กับพักการเมืองบางพัก

แต่อยากเรียกร้องไปยังกรกตนะครับ
พลเอกประยุทธ์มาร่วมเวทีดีเบต

แคนดิเดตการเป็นนายกรัฐมนตรีของพักการเมือง

เพราะที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์มักอ้างเสมอว่าไม่สามารถมาร่วมได้

คุณหญิงสุดารัฐบอกว่าแหมป้ายหาเสียงต่าง
ก็ติดภาพติดชื่อของพลเอกประยุทธ์หลาเลย

แสดงว่าใช้ภาพมาหาเสียงได้

นั่นสิก็ต้องใช้สิทธิ์ที่มันเท่าเทียมกันหรือเหมือนกันนะ
ใช่ครับนายนัทธวุฒิสายเกลือเหมือนกัน
ประธานคณะกรรมการการหาเสียงเลือกตั้งของภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ก็ท้าบิ๊กตู่เลยนะฮะบอกว่าไม่ต้องลีลา
ขึ้นเวทีหาเสียงกันได้เลย
คือผมไม่ได้ท้าคุณประยุทธ์ดีเบตนะ
นายนัทธวุฒิบอกแบบนี้ผมไม่อยากจะดีเบตด้วยหรอก
แต่ว่ามาขึ้นเวทีหาเสียงกันจะเลยไหม

แล้วก็ระดมหาเสียงเต็มรูปแบบยาว
จนถึงช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งเลยนะครับ
โดยจะเริ่มลงพื้นที่หาเสียงตั้งแต่วันนี้

และก็เปิดเวทีปราศัยใหญ่เวทีแรกที่จังหวัดชายนาฏ
วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้
ส่วนเรื่องของการชี้แจงต่อสารนะครับ
ของกรรมการบริหารพักก็ต้องดำเนินต่อไป
เพราะวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้

ว่าทางสารรัฐธรรมนูญจะว่าอย่างไรบ้าง
เกี่ยวกับกรณีการถูกร้องให้ยุบพักไทยรักษาชาตินะครับ